มันมีอยู่สองประเด็นในข่าวนี้ครับ
ผู้ชายคนนี้โดนแบบนั้นฮะโดนแบบนั้นแล้วเขาบอกว่าอยู่นู่นนะอยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้านนะเขาเรียกตึกนรกนะครับ
บอกว่าทั้งถูกขังทั้งถูกซ้อม ทีมสายไหมต้องรอดไปช่วยกลับมาได้ฮะเกือบตาย

ข้ามมาจากประเทศเพื่อนบ้านเลยค่ะข้ามมาก็ดีใจดิได้กลับบ้านแล้วรอดตายมาได้
นี่ฮะ เอาเป็นชื่อในบีแล้วกันในบีนี่อายุสิบแปดปีนะครับ
ทีมสายไหมต้องรอดเนี่ยนะฮะเพจชื่อดังเนี่ยเขาไปช่วยกลับมาได้
เขาถูกหลอกไปทำงานในบ่อนกาซิโนที่ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านครับที่ฝั่งประเทศกัมพูชา
ทีมสายไหมต้องรอดเนี่ยพาในบีเนี่ยวันนี้ไปกระทรวงยุติธรรมนะ
คือไปยื่นเรื่องขอรับการคุ้มครองพยานเพราะอะไร
คือในบีบอกว่าเขานี่ถูกแก๊งมาเฟียจีนขู่นะ บอกหนีไปได้ใช่ไหม นะฮะ
ถ้าเอาเรื่องของแก๊งเราไปแฉนะนายตายแน่ นายบีนายตายแน่
นี่มันขู่แบบนี้ก็เลยมาต้องมาขอคุ้มครองพยาน
นี่แหละครับจากนั้นก็ไปที่กองบังคับการการปราบปรามการค้ามนุษย์นะครับ
ดำเนินคดีกับคนไทยที่หลอกเขาเนี่ยนะไปทำงานกับมาเฟียชาวจีน
แล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวจะเปิดโปรงให้หมดเลยไม่กลัวบีบอกไม่กลัว
กลอุบายต่างของแก๊งมิจฉาชีพเนี่ยเดี๋ยวจะให้คนไทยรู้ให้หมด
ในบีเล่าบอกว่าไปอยู่ตึกนรกที่นั่นนะสามเดือนกว่าคุณผู้ชมที่ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยนะครับ
ถูกหลอกไปตั้งแต่เดือนกันยายนปีที่แล้วมีนายหน้ามาติดต่อสนใจทำงานในบ่อนไหมล่ะ
ต่อเดือนบีสนใจสิบีสนใจเลยคราวนี้ไปเลยข้ามไปฝั่งประเทศเพื่อนบ้านผ่านช่องทางธรรมชาติไป
มีในหน้าชาวไทยที่เป็นตัวกลางเนี่ยไปส่งให้มาเฟียชาวจีนนะที่กัมพูชา
เหยื่อคนไทยอยู่ที่นั่นเป็นร้อยนะฮะ เป็น ร้อยนะครับ รวมตัวเขาด้วย เนี่ย ไปถูกขังอยู่ที่ตึกแห่งหนึ่งในเมืองปอยเปตนะครับ ค่ะ ก็คือ ถูกหลอกมาเหมือนกันอืม
มีรั้วรอบขอบชิดไม่พอมีรั้วไฟฟ้ากันหนีด้วย คนไทยที่นั่นนะฮะจะถูกบังคับให้ทำงานคอลเซ็นเตอร์
อ้าวคุณไปพูดเป็นตำรวจคุณไปพูดเป็นอัยการคุณไปพูดเป็นทนายความคุณไปไปพูดเป็นเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ
ก็คือคนไทยเสียงที่เราได้พูดคุยกันหลายท่านได้เห็นได้คุยกับตำรวจได้คุยกับทนายความที่นั่นก็คือคนไทยที่ถูกบังคับอีกทีหนึ่ง
พวกนี้ทั้งนั้น นะครับ คือบางคนนะไปแล้วไม่ทำนะก็ถูกซ้อม ถูกซ้อมถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยนะ ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยเขาก็จะให้ไปค้าประเวณีคุณเชื่อไหมเขาบอกว่า เนี่ยหลอกมากับมือเลยเขาเห็นคนไทยหมดเนื้อหมดตัวจากฝีมือของแก๊งคอลเซ็นเตอร์กลุ่มนี้ อา
เอาบีทำยังไงต่อบีตอนนี้เนี่ยก็ ไปขอความช่วยเหลือจากสายไหมต้องรอดแล้วคราวนี้เนี่ยบีบอกว่าตายละความแตกแน่ๆเลยที่เราขอความช่วยเหลือเนี่ยนี่เขาเล่านะ คือเขาบอกว่ามีตำรวจกัมพูชามาไงมาที่ตึกนรกเขาเนี่ยเขาเลยรู้ว่าโอ้โหความแตกแน่เลย นะคือและไอ้มาเฟียชาวจีนก็บอกว่าอ้าวออืม ย่างนั้นเดี๋ยวก็ต้องตัดตัวปัญหาทิ้ง ก็
นี่นะครับคุณผู้ชมครับเขาเนี่ยแอบออกมาซื้อของนะแล้วก็มีเพื่อนชาวกัมพูชาเนี่ยช่วยพาข้ามแดนกลับมาเอาบีบีรอดมาได้ยังไง
ใช่ครับ ไม่ให้ออกไปไหน โทรศัพท์ครับ ให้เราทำยังไง
เป็นโทรศัพท์อย่างเดียว ใช่ครับแล้วก็ชั้นบนก็จะเป็นพวกคอมแหละโทรคุยวันละ สองร้อยเบอร์ครับ โทรศัพท์อย่างเดียว เขาจะเอาเบอร์มาให้เราเลย ใช่ครับ
ว่ามันต้องมีคนคนไทยขายเบอร์ให้เขาไปดิ ใช่เป็นพวกเอ
ที่คนไทยโอนเงินไปแล้วเนี่ยบัญชีกดเงินอยู่ที่ไหนเรารู้ไหม
ใครเป็นคนกดเงินที่ฝั่งไทยหรือฝั่งกัมพูชา

นี่แหละครับนายเอกพบเหลืองประเสริฐ
คนที่เขาเป็นคนก่อตั้งเพจเนี่ยเพจชื่อ
เหมือนที่เสื้อที่เขาใส่เนี่ยสายไหมต้องรอดเนี่ย
เขาบอกว่ายังมีเรื่องน่าตกใจนะ
คือเหยื่อบางรายหนีออกมาได้
หนีออกมาได้พอไปเจอตำรวจของประเทศเพื่อนบ้าน

โอ้โหเนี่ยครับคุณผู้ชมฮะ
ฉะนั้นเรื่องของการหนึ่งการหางานนะครับ
จะไปทำงานต่างประเทศติดต่อกระทรวงแรงงานเถอะ

นี่ก็เป็นครั้งแรกที่เราได้เห็นโฉมหน้านะคะ

ถูกหลอกให้ไปเพื่อที่จะมาหลอกคนไทยอีกต่อหนึ่ง

แล้วถ้าเป็นอย่างนี้จริงคนกลุ่มนี้ก็ต้องการความช่วยเหลืออย่างมากทีเดียวนะคะ
เพราะอย่างที่คุณนัทพงศ์รายงานนี้ก็มีอีกเป็นร้อยทีเดียว
ที่ถูกบังคับให้ทำแบบนี้นะครับ
เดี๋ยวก็ต้องรอดูค่ะเขาไปร้องต่อแล้วนะคะ
ว่าจะมีการดำเนินการจากเจ้าหน้าที่ในการช่วยเหลือยังไงต่อไปนะคะ